จัดกันใหญ่โตโอลาเลยที่แยกอโศกฮะ
หยุดหนึ่งวันจากนั้นสี่เดินหน้าลุกไล่ลุง
ต่อเนื่องคือไม่เลิกจนกว่าลุงจะลาออกฮะ
พี่เต้นณัฐวุฒิใสเกลือฮะพี่เต้นเนี่ยเป็นเลขากลุ่มนปชกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
เพื่อ ประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินปชฮะมีพี่หนูริ่งสมบัติบุญงามอนงด้วย

นอกจากนี้แล้วเนี่ยโดยปกติจะมีการตั้งเวที
ถ้าเป็นการเป็นม็อบการเมืองนะแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้
รอบนี้คือขึ้นท้ายรถหกล้อ
เป็นเวทีในการปราศัยโจมตีรัฐบาลก็คือลุงตู่ครับ
นอกจากแกนนำหลักไม่ว่าจะเป็น
พี่เต้นนัทวุฒิสายเกลือพี่หนูริ่งสมศักดิ์บุญสมบัติบุญงามอนงแล้ว

อย่างไฮโซลูกนัดก็มาด้วย
ไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย
ครูใหญ่ขอนแก่นก็คืออัตภพลบัวพัฒน์
ก็มาร่วมเวทีครั้งนี้ด้วย
แนวทางการปราศัยคือถนนทุกสายพุ่งไปโจมตีลุงตู่
ดำเนินการแบบนี้นัทธวุฒิฟันทง
ว่าลุงตู่ตอนนี้ไม่มีใครรักแล้ว
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าพักร่วมรัฐบาลเขา

เพราะพี่เต้นบอกว่าลุงตู่เนี่ยก้าวพลาด
ผิดพลาดบริหารงานพลาดตั้งแต่เจ็ดปีก่อนหน้านั้นแล้ว
ฟังพี่เต้นณัฐวุฒิสายเกลือ ค่ะ
ที่หยิบจับในการแก้ปัญหาพังพินาศไม่เหลือชิ้นดี ให้ซื้อวัคซีนวัคซีนเจ๊ง ซื้อ เอ ที เค

ขนาดเขาแจกมาให้

กันเองอย่างเจ๊ง
นะครับ

ที่อ้างว่า
จะอยู่ต่อไป นี่แหละครับ คือสภาพ
ผมจะควรมีน้องประชาชนไล่ทุกเมื่อเชื่อว่าคุณจนกว่าคุณจะไป
ไล่ทุกวันไล่จนกว่าจะไปไม่ไปไม่เลิกไล่อย่างเด็ดขาดนะฮะ
พี่เต้นบอกตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นคือ
ไม่ได้ไฮปาร์คไม่ได้ปราศัยมาหลายปีแล้ว

คือชุมนุมเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้คือวันที่สามเนี่ย
ทางกลุ่มนี้ไม่ได้มีการชุมนุมนะครับ
และจะนัดกันอีกทีคือสี่กันยายนเป็นต้นไป

แต่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

วันนี้วันที่สามกันยายน
กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดกันชุมนุมใหญ่
ที่แยกราชประสงค์ต่อไป
เท่ากับว่าทุกวันไม่มีวันไหนที่จะไม่มีความเคลื่อนไหวเลย
เมื่อวานนี้รุ้งไปด้วยแต่รุ้งไม่ได้ขึ้นเวทีนะฮะ
รุ้งให้กำลังใจอยู่หลังเวทีครับ
นี่คือการก่อติดการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาถูกไหมคะ